ใครตามข่าวนี้ก็บอกว่าโอ้โหสะเทือนใจเหลือเกิน

ผู้ชายคนนึงนะเป็นพ่อคนแล้วนะครับ
วันนี้คือการนำตัวไปทำแผนนะฮะ
ที่เขาใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยกรอกปากลูกสาว
วัยเจ็ดวันเจ็ดวันนะฮะเพิ่งคลอด
เพราะมีลูกสาวมาสองคนก่อนหน้านี้
บอกภรรยาตลอดอยากมีลูกชายเหลือเกิน
สืบสกุลนะที่เชียงใหม่ พอได้ลูกสาวคนที่สามมา
โอ้โห น้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากลูกเสียชีวิตเอาไปฝังศพ
ใช่ค่ะ ไปฝังทิ้งเอาไว้นะฮะ ถูกจับได้นะฮะ
เพราะว่าแม่เขาเห็นลูกเขาหายไปเขาแจ้งความ อืม
วันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ชายคนนี้ออกมาจากห้องควบคุมตัวของสพช้างเผือกนะครับ
เพื่อนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับนายอนุภาพวัยสี่สิบห้าปีนะครับ
หลังจากที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับ ลูกสาวเพิ่งเกิดเจ็ดวันนะฮะ
เอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากแล้วเอาไปฝังเอาไว้ที่ป่าท้ายหมู่บ้าน
นี่ฮะวันนี้คุมตัวออกมานะครับทุกผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
นายอนุภาพถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
พนักงานสอบสวนให้ไป ชี้ของกลางที่ใช้ก่อเหตุก่อนนะครับ
ก็คือจอบกับเสียมที่ใช้ขุดดิน นี่ฮะ ที่ใช้ขุดดินฝังศพลูกสาว
วัยเจ็ดวัน ค่ะ นะครับ โดยบอกว่าเสียมเนี่ยยืมมาจากเพื่อน
เอามาใส่รถเอาไว้แล้วเอารถมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เดินไปหยิบน้ำยาล้างห้องน้ำที่ซื้อมาใช้เอามาเป็นแพ็คเนี่ย
มาขวดนึงซื้อมาเป็นแพ็คเอาไว้ เอาใส่รถไปด้วย
แล้วก็อุ้มลูกสาววัยเจ็ดขวบมาวางไว้ข้างเบาะ ที่นั่งคนขับ
แล้วก็ขับรถออกไปก่อเหตุ ตอนที่นำตัวขึ้นรถไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนายอนุภาพ ค่ะ
ถ้าดูจากสีหน้าแววตาที่พอมองเห็นเนี่ยนะฮะ ก็ดูลักษณะนิ่งเฉยนะครับ
เขาบอกกับผู้สื่อข่าวที่ไปติดตามทำข่าวอยู่ที่สภช้างเผือกเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ย
บอกว่าหลังจากเขาลงมือฆ่าลูกสาวไปแล้ว ก็รู้สึกสงสารลูกมาก นะ
แล้วก็เพิ่งมาคิด จะก่อเหตุก็หลังจากภรรยาเนี่ยคลอดลูกมาแล้ว
คือเขารู้อยู่แล้วว่าลูกในท้องที่จะเกิดมาเนี่ยคือลูกสาว

ไม่เคยคิดมาก่อนอันนี้เขาบอกนะฮะเขาอ้างไม่เคยคิดวางแผนอะไรล่วงหน้ามาก่อน
ขึ้นนั่งเบาะหน้าเลย
เห็นว่าเราอยากได้ลูกผู้ชายนี่จริงหรือเปล่า?
ก็เลยไม่ชอบลูกผู้หญิงมีสอง

สงสารสิครับ สงสารรักลูกอยู่แล้ว
คิดมานานไหมครับกว่าที่จะทำเนี่ยครับ
ก็หลังหลังคลอดครับ
สิ่งที่ใช้ขุดหลุมฝังลูกสาว

ล้างห้องน้ำกรอกปากก็เป็นพลั่ว แล้วก็จอบนี่นะฮะสองสิ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ค่ะ คือของ กลางนะคะ
เดี๋ยวไปไล่ดูการทำแผนหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหา
เขาเปิดร้านนะฮะ นายอนุภาพนะครับเป็นตึกแถวนะครับอยู่หลังตลาดธานินที่ตะบนช้างเผือก
ในตัวเมืองเชียงใหม่ นายอนุภาพผู้ต้องหากับครอบครัว
ก็คือลูกและเมียอาศัยอยู่ที่นี่นะครับตำรวจนำตัวขึ้นไป
จุดตามคำรับสารภาพเนี่ยเป็นจุดห้องนอนชั้นสาม
เขาบอกว่าก่อนจะก่อเหตุก็คือที่ห้องนอนชั้นสาม
อุ้มลูกสาวมาจากในมุ้ง นะฮะ แล้วก็เดินลงมาชั้นล่าง
ในมุ้งนะฮะที่ลูกสาวนอนอยู่ลูกสาววัยเจ็ดวัน
เขาก็อุ้มลูกสาวมา แล้วก็เดินมาที่ชั้นล่างของบ้าน
อุ้มแล้วก็เดินไปแล้วก็บอกกับภรรยาว่าเดี๋ยวจะพาลูกไปเล่นกับแม่ของเขาหน่อยนะ
ก็คือย่าของเด็กซึ่งขายของอยู่ด้านล่าง
แต่ว่าไม่ได้ไปไม่ได้พาลูกไปหาย่านะฮะ
จุดที่สองเนี่ยเป็นจุดหน้าบ้านที่เขาจอดรถกระบะเอาไว้
เขาก็อุ้มลูกเนี่ยขึ้นรถไปนะฮะ รถจอดไว้หน้าบ้านนะฮะ
แต่เป็นรถกระบะนะฮะนี่เป็นรถที่ตำรวจเอามาทำแผนนะครับ
เป็นรถตู้นะครับหลังจากนั้นก็ขับไปนะฮะ
เป็นจุดที่สามเป็นลานจอดรถของร้านขายขนมจีนแห่งหนึ่งแถวเจ็ดยอด
จุดนี้นายอนุภาพผู้ต้องหาบอกว่า จอดรถแล้วลงมาจากรถ
แล้วก็เดินมาฝั่งด้านข้างคนขับนะฮะที่วางลูกเอาไว้บนเบาะเนี่ยนะฮะ
เปิดประตูแล้วนำน้ำยาล้างห้องน้ำ ที่เตรียมมากรอกปากใส่ลูกสาวตรงนี้เลยนะครับ
คือบนรถเลยนะฮะค่ะเบาะนั่งข้างหน้าข้างคนขับเนี่ย
แล้วก็เอาขวดน้ำยาล้างห้องน้ำ เครื่องทิ้งริมรั้วร้านขนมจีน นะครับ
คือตรงนี้เนี่ยเด็กพอถูกพ่อเนี่ยเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกใส่ปากไปแป๊บเดียว
เด็กคือแบบสะอึกอื้ออึกแล้วก็ เสียชีวิตไปเลย นะคือช็อกแล้วก็หมดสติเสียชีวิตไปเลยนะครับ
หลังจากนั้นนะครับเมื่อลูกสาวเสียชีวิตแล้ว
นายอนุภาพก็เอาศพของลูกสาวไปฝังท้ายป่าในอำเภอดอยสะเก็ดตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดนะครับ
นายอนุภาพบอกว่าพอเอาน้ำยาล้างห้องน้ำกรอกใส่ปากลูกวัยเจ็ดวันเนี่ย
ลูกก็ร้องอยู่สักห้านาที
สิ้นเสียงร้องเนี่ยลูกก็เงียบเสียงแล้วก็เสียชีวิตไป
นี่เป็นสารเคมีนะ สารเคมีครับ แล้วกี่นาทีครับกว่าน้องจะนิ่งไปอะครับ ประมาณห้านาทีครับ นี่เป็นการพาตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับคือถ้าย้อนไปเมื่อวานนี้วันที่
ควบคุมตัวนายอนุภาพได้เนี่ยนะฮะนายอนุภาพเนี่ยอายุสี่สิบห้านะครับเขาเป็นชาวเขาเผ่าลีซอนะครับเป็นเจ้าของร้านขาย gift shop นะฮะเมื่อคืนวันก่อนเนี่ยตำรวจ ได้คุมตัวไปชี้จุดที่นำร่างลูกสาวไปฝังดินนะฮะนี่เป็นภาพเมื่อคืนวันก่อนนะฮะที่ป่าท้ายหมู่บ้านบ้านใหม่สันโค้งหมู่เก้าตำบลลวงเหนืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จุดนั้นน่ะขุดดินลึกลงไปเกือบ
ตรนะครับมีถุงผ้าสีขาวมัดปากถุงเอาไว้นะครับและข้างในมีทารกอยู่จริงๆนะฮะวันที่ไปขุดตามคำรับสารภาพตอนที่ถูกจับได้นะครับศพของทารกมีผ้าอ้อมห่อหุ้มเอาไว้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ถูกส่งไปชันสูตรอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมครับ การไปจับกุมนายอนุภาพแล้วพามาขุดหลุมนะครับแล้วก็เจอศพเด็กเนี่ยที่เป็นลูกสาวของเขาก็เนื่องจากแม่ของเด็กก็คือภรรยาของนายอนุภาพ ไปแจ้งความกับตำรวจ

ทีนี้ค่ะ ตำรวจควบคุมตัวนายอนุภาพไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.ช้างเผือกด้วยนะคะ หลังจากทำแผนอะไรไปเรียบร้อยก็พาไปโรงพัก นายอนุภาพบอกว่า อยากเจอภรรยา ขอเจอภรรยาหน่อย ตำรวจเชิญภรรยามาค่ะ คุณผู้ชม พอภรรยาเดินเข้ามาหานะ นายอนุภาพ ขครับ อโทษภรรยาค่ะ แต่
นี่คือภรรยาค่ะภรรยาเดินมานะคะนางลีนะคะนายอนุภาพขอโทษแต่ขอโทษปุ๊บเห็นไหมคะภรรยาลุกไปเลยไม่ฟังด้วยคือแบบคือทนฟังไม่ไหวลุกหนีเลยลุกหนีไปเลยค่ะนี่นะคะจังหวะนี้นายอนุภาพพูดขอโทษนะแล้วดูนะนี่คือภรรยานะคะเขาลุกไปเลยนะคือเขาลุกหนีไปเลยพอลุกไปปุ๊บนายอนุภาพทำเป็นพูดว่าคิดถึง
นั่งปุ๊บลุกปั๊บเลยภรรยาลุกไปเลยภรรยาอายุยี่สิบแปดนะคะ เธอก็บอกว่าอยู่กินกับสามีมาเป็นสิบปีอะค่ะ ก็มีธุรกิจเปิดร้านขายกิฟต์ช็อปอยู่ในตลาดธานิน มีลูกด้วยกันสองคนเป็นลูกสาวเธอ
คู่ คนโตก็เพิ่งเก้าขวบ คนกลางก็แค่เจ็ดขวบ เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเธอท้อง พอครบหกเดือนรู้แล้วว่าเด็กในท้องเป็นผู้หญิง เธอบอกว่าสามีก็รู้นะคะรู้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าได้ลูกสาวคนที่สาม สามีก็บ่นแต่บ่นนิดหน่อย บ่นว่าทำไมไม่เป็นผู้ชายเนาะ แต่สามีก็ไม่ได้ว่าอะไร ภรรยาบอกว่าสามีก็ดูแลเธอ ครับ

ถามย่าก็คือแม่สามีอะย่าบอก ไม่ได้อุ้มหลานมาเล่นเลยนะ เธอบอกแปลกใจตั้งแต่ตอนนั้นนะคะสิบเอ็ดโมงสามีกลับเข้ามาบ้าน แล้วบอกเธอนะคะว่าฆ่าลูกสาวไปแล้ว บอกเลยบอกภรรยาว่าฆ่าลูกสาวไปแล้ว ภรรยาบอกช็อกค่ะทำอะไรไม่ถูกไม่คิอืม อ๋อเหรอ โอ้โห ดว่าสามีจะกล้าทำขนาดนี้เธอแจ้งความเลยนะคะ เธอไม่ยอมนะคะ เธอบอกมีลูกสาวมาด้วยกันสองคน
มีก็รักลูกนะไม่ได้มีท่าทีว่าเกลียดชังลูกสาวนะคะ พอท้องคนที่สามก็รู้ตั้งแต่ต้นว่าเป็นลูกสาวว่าเราจะมีลูกสาวอีกคนนะเป็นคนที่สามเนี่ย สามีก็ดูแลดี ถึงแม้ว่าสามีจะบ่นบ้างพูดบ้างว่าอยากได้ลูกชายมาสืบสกุลนะแต่บังเอิญเป็นลูกผู้หญิงอีกคนก่อนหน้านี้ครับ ไม่ได้มีท่าทีอะไรเลยนะคะไม่คาดคิดนะคะว่าสามีจะฆ่าลูก

ก็คือรับไม่ได้อะ ช็อกเลยใช่ไหมครับ แล้วมีการต่อว่าเขาไหมครับตอนวินาทีนั้นที่เขาเดิน ไม่ได้ว่าก็คือพูดแบบว่าทำลงได้ยังไงแล้วลูกแค่ตัวแค่นี้ เมื่อกี้ยังกินนมไม่หิวเลยแล้วทำไมอยู่ดีๆก็ออกไปพูดตรงๆอะคือว่า ใจคือว่า ก็ไม่ได้อะไรกับเขาค่ะแต่ว่าก็คืออยากได้อยากให้เขา ได้มีความที่รู้สึกว่าตัวเองทำผิด ว่าเป็นลูกของตัวเองด้วย ที่เขาทำลงแบบนี้
ก็อยากได้ค่ะแต่เรามีความหวังว่าในแผ่นดินพระเจ้าเราจะได้เจอลูกอีก
เราได้คุยกับหลานชายของนายอนุภาพผู้ต้องหานะครับ เขาบอกว่าน้าชายของเขาเนี่ยอยากได้ลูกชายมากนะ
อยากมีลูกชายมาสืบสกุลนะครับทีนี้พอภรรยาท้องสองคนแรกเนี่ยนะฮะ
คนที่หนึ่งคนที่สองนี่เป็นผู้หญิงหมดนะครับคนที่สามเขาก็ตั้งใจว่าเออเขาอยากได้ลูกชายค่ะ
ถึงขั้นไปปรึกษาหมอนะว่าจะทำแบบไหนอะไรยังไง หมอก็แนะนำเอาไว้นะ
การทานอาหารการออกกำลังกายอะไรพวกเนี้ยนะครับตั้งใจว่าเออถ้าเกิดลูกยังไม่มาเนี่ย
เอาชัวร์จะได้ลูกชายเดี๋ยวทำกิฟต์ไหมอะไรแบบนี้นะฮะ
หลานชายของผู้ต้องหาบอกว่าการตั้งท้องในครั้งนี้เนี่ยท้องที่สามของภรรยาเขาเนี่ย
ความจริงนายอนุภาพเขาก็ยังไม่พร้อมนะแล้วอยู่ดีภรรยาก็ท้องขึ้นมานะครับ
บวกกับอยากได้ลูกชายเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอมารู้เพศของลูกตอนหลังว่าเป็นลูกสาวเนี่ย
เขาก็แบบเหมือนกับเครียดมากผิดหวังมากถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์เลยนะ อืม
โอ้โห นะฮะ ตอนนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ก็กลายเป็นว่าก็ส่งผลถึงธุรกิจของครอบครัวร้านกิฟต์ช็อปเพราะ
เพื่อว่าให้ชัวร์ว่าให้ได้ลูกชายคนหนึ่ง
เห็นเขาก็พยายามไปออกกำลังกายฟิตร่างกายนะ
ผมก็เห็นเขาทำค่อนข้างบ่อย แต่เท่าที่ทราบคือการตั้งท้องครั้งนี้รู้สึกเขา ไม่พร้อม
แต่ภรรยาอาจจะเผลอหรือว่าไม่ให้ความร่วมมืออันนี้ผมไม่ทราบนะ
เนื่องด้วยเขาเครียดมากก็ผมเนี่ยก็แนะนำว่าเออถ้าเครียดมากนอนไม่หลับนะ
เขาว่าบ่นว่ากลางคืนจะนอนไม่ค่อยหลับเลยนานแล้ว
ผมเลยว่าถ้างั้นก็ไปปรึกษาหมอจิตแพทย์ซะ
แล้วก็มีมีอีกท่านหนึ่งก็แนะนำเขาว่าเอออาการอย่างนี้ เข้าข่าย มีปัญหาทางจิตใจนะ
เพราะฉะนั้นควรจะไปปรึกษาแพทย์ต้องเขาได้ยินว่าเขาก็ไปแล้วก็รับยามาทานด้วยนะครับ
วันนี้ร้านกิฟต์ช็อปของนายอนุภาพก็ต้องปิดแล้วฮะ
เพราะว่าตัวเองก็โดนคดีซะแบบนี้นะครับนี่คือหน้าร้านนะฮะ
เราก็ได้คุยกับเพื่อนบ้านแถวนี้ครับเขาบอกว่าปกตินายอนุภาพก็ดูรักครอบครัวดีนะ
นี่ก็เพิ่งทราบข่าวกันเหมือนกันนะครับ ว่านายอนุภาพเนี่ย

ท่านผู้ชมครับมีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ส่วนศพของเด็กเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพื่อดูสาเหตุต่างๆเพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้ศพมาทางคุณแม่บอกว่าก็คงต้องทำพิธีฝังตามพิธีทางศาสนาคริสต์ต่อไปนะฮะ
ค่ะโอ้โหเป็นเรื่องที่สลดใจจนไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากข่าวนี้